สุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีก
จะกลับมาแข่งขันแบบรีสตาร์ทนะครับ
แต่ล่าสุดมีรายงานว่ามีนักฟุตบอลติดโควิด สิบเก้า นะครับ
ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ให้สโมสรต่างในไทยลีกหนึ่งแล้วก็ไทยลีกสอง

ก่อนมาแข่งขันในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์วันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
โดยทางด้านนายกรวีปริศนานันทกุล
รองประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัดเปิดเผยว่า
ตอนนี้กำลังรอผลตรวจจาก
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
หานักเตะคนหากนักเตะคนใดนะครับมีผลเป็นบวก

และจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรนั้น

และจะไม่ห้าม และจะไม่ห้ามลงแข่งขันทั้งทีม
เพราะถ้าคนอื่นในทีมไม่มีเชื้อย่อมสามารถแข่งขันต่อได้
เพื่อไม่ให้โปรแกรมการแข่งขันเกิดช่องว่างนะครับ
ซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เอง
มีข่าวออกมาว่ามีนักฟุตบอลติดโควิด สิบเก้า นะครับจากการตรวจคัดกรอง
โดยวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
จะมีการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ